ส่วนครอบครัวนี้ค่ะใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันมา ยี่สิบ ปีเลยนะคุณ
แต่ทีนี้มันมีเหตุมันมีเหตุที่ทำให้ทั้งสองฝั่งแยกทางกัน
แล้วฝั่งสามีก็ไปพยายามจะง้อขอคืนดีทางฝั่งอดีตภรรยาค่ะ
แต่ปรากฏว่าอดีตภรรยาไม่ยอมไงทีนี้ฝั่งอดีตสามีเอาปืนมาแล้วก็มายิงภรรยา
ตัดสินด้วยปืนอีกแล้ว ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นฝั่งสามีเนี่ยก็หนีไป
จนสามารถจับกลุ่มตัวอดีตสามีคนนี้ได้ค่ะ
ค้นตัวค้นตัว ปืนอยู่ไหน บอกนายเอ็งเอามาไง บอกนายโทรรายงานนาย เก็บไอ้น้อยไอ้น้อยผมบอก ไม่รู้ที่ผมคืนไปเข้ากา อยู่ไหนปืนอยู่ไหน
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้คือนายมณัฐเครืองงิ้วหรือว่านายแดง
ใส่กางเกงยีนตัวเดียวยังไม่ได้ใส่เสื้อและท่าทางอิดโรยแบบนี้
ตำรวจภูทรหนองบัวเหนือแล้วก็ตำรวจสืบภูทรจังหวัดตากเนี่ยนำกำลังไปจับกุมได้ค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้แหละที่เอาปืนเนี่ยไปยิงอดีตภรรยาคือนางสาวแพนหม่อมธรรมจนอดีตภรรยาได้รับบาดเจ็บ
ตรงริมถนนทางเข้าหมู่บ้านห้วยบวกหลวงที่อำเภอเมืองตากอะค่ะ
โอ้ยดูอดีตภรรยาตรงหัวน่ะตรงหน้าผากนะเลือดไหลนะโดนยิงไป
กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ทีนี้ฝั่งอดีตสามีตัวนายมณัฐคนนี้พอยิงปั้งเข้าไปเสร็จแล้วปั๊บ
หนีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์หนีหนีไปทางเส้นหมู่บ้านเด่นนะ
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปตามไปเสร็จแล้วปั๊บก็ไปที่บ้านนายมณัฐไม่เจอตัวทำยังไงดี
วางกำลังกันดักซุ่มอยู่ตรงบ้านนายมณัฐนั่นแหละจนเมื่อตอนเช้า
พันธุ์ตำรวจเอกธีรพัฒน์ธารีไทยผู้กำกับเนี่ยนะคะเขาซุ่มตลอดทั้งคืนไง
แล้วได้เบาะแสของนายมณัฐคนก่อเหตุมาว่าอ๋อ นี่ไงรู้แล้วว่ามณัฐอยู่ตรงไหน
เจ้าหน้าที่เขากระชับพื้นที่กระชับพื้นที่แล้วก็มาจับตัวมณัฐได้
เพราะว่าตอนนั้นมณัฐกำลังซ่อนอยู่ริมท่าน้ำวัดบ้านเด่นสภาพมณัฐก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะ
อิดโรยก็เหนื่อยแหละตอนคุมตัวได้นะเขาก็บอกตำรวจว่าผมเป็นคนยิงยิงอดีตเมียผมจริง
ปืนสั้นไทยประดิษฐ์ครับอยู่ไหนมันหายไปแล้วครับหายไปตอนไหนหายไปได้ยังไง
มณัฐก็บอกแบบนี้ผมคบกับนางแพนมาอยู่ด้วยกันยี่สิบกว่าปีนะ
มีลูกด้วยกันสองคนเสียชีวิตไปแล้วคนนึง
ผมเป็นช่างปูนรับจ้างทั่วไป
ตอนแรกคุณตำรวจก็อยู่กันดีไม่มีปัญหาหรอก
แต่หลังผมยอมรับเลยผมติดเหล้า

ทีนี้พออยู่ที่บ้านใช่ไหมก็ดื่มมันทุกวัน

เมียผมก็ทนไม่ไหวก็เลยขอแยกเห็นไหม
ดูนายมณัฐเขารู้ว่าปมเหตุมันมาจากอะไร

เมาแล้วทำร้ายเมียเมียที่ไหนจะทน
ทีนี้ค่ะฝั่งเมียก็ไปอยู่บ้านพ่อแม่ของเธอ
มณัฐง้อง้อเท่าไหร่ก็ไม่ยอมคืนดี

มานัทโดนจับกุมตัวได้แบบนี้ก็ต้องโดนดำเนินคดีค่ะ ครับ
แล้วภรรยาอดีตภรรยาสิเป็นยังไงบ้างตอนนี้ค่ะอาการเธอปลอดภัยแล้วนะคะ ครับ